สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ค่ำคืนวันอังคารที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์เช่นเคยค่ะ
เราเจอกันเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่ง
สำหรับประเด็นแรกของเจาะประเด็นในค่ำคืนนี้ค่ะ ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ที่มีพ่อเนี่ยตัดสินใจใช้ไม้หน้าสามฟาดหัวลูกชายจนเสียชีวิตคาบ้าน
เพราะว่าเก็บงำความคับแค้นใจเอาไว้หลายเรื่องทั้งปัญหาลูกชายติดยาเสพติด
รวมทั้งเคยขโมยเงินที่เป็นเงินประกันชีวิตจากแม่ที่เสียชีวิตเป็นเงินกว่า ห้าหมื่น บาทไปใช้จนหมดนะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาภายในหมู่บ้านภูเขาแก้วหมู่แปดตำบลเชียงเคียน
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงเกือบสองเมตร บริเวณระเบียงบ้านพบศพนายพัชระอายุ สี่สิบสี่ ปี
นอนหงายเสียชีวิตสภาพนุ่งผ้าขนหนูเพียงผืนเดียว ตามร่างกายพบบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้าและศีรษะหกแผล
เลือดไหลเต็มพื้นโดยมีนายผลอายุหกสิบห้าปีพ่อของผู้เสียชีวิตอยู่บนบ้านในสภาพมือเปื้อนเลือด จากการสอบปากคำพ่อของผู้เสียชีวิตอ้างว่าตอนหนึ่งทุ่มขณะนอนพักอยู่ในห้องนอนได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่ระเบียงบ้านก่อนที่เสียงจะเงียบไปพอออกมาดูพบว่าลูกชายถูกทำร้ายเสียชีวิตคาดว่าถูกแก๊งขายยาบ้าฆ่าเหตุเพราะขัดผลประโยชน์กัน แต่ระหว่างให้
เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นพ่อของผู้เสียชีวิตท่าทางมีพิรุษจึงเข็นสอบอย่างหนักจนยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูกชายตัวเอง
ซึ่งที่ผ่านมาทะเลาะวิวาสกับลูกชายมาตลอด
เพราะไม่ทำการทำงานเสพยาบ้า
แถมยังนำเงินประกันชีวิตของแม่จำนวนห้าหมื่นบาทไปใช้จนหมด
จึงเก็บงำความไม่พอใจลูกชายเอาไว้มาตลอด
กระทั่งคืนเกิดเหตุขณะที่นายผลผู้เป็นพ่อนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน
นายพัชระลูกชายเดินขึ้นมาบันไดแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ในผลอ้างว่าลูกชายถือมีดเดินออกจากห้องพยายามจะทำร้าย
ในผลจึงคว้าไม้หน้าสามที่วางอยู่ใต้โต๊ะที่นั่ง
ฟาดหัวลูกชายไปหนึ่งครั้งจนล้มลง
ผู้เป็นพ่อกลัวว่าลูกชายลุกขึ้นมาแล้วจะมาทำร้ายตัวเองอีก
กระหน่ำฟาดอีกหลายครั้งจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุได้นำไม้ไปซ่อนข้างต่อไม้ใต้ต้นยางพาราหน้าบ้าน
แล้วเดินกลับขึ้นมายังบนบ้านก่อนจะใช้มือทั้งสองข้าง
กอบเอาเลือดที่นองเต็มพื้นบ้านสาดทิ้งลงด้านล่าง
แล้วทำทีไปบอกเพื่อนบ้านว่าลูกชายถูกคนทำร้ายจนเสียชีวิต
ในผลผู้ก่อเหตุยอมรับว่าที่ก่อเหตุลงไปทั้งหมด

ที่ไม่ยอมทำมาหากินติดเหล้าติดยาเสพติด
ทุกครั้งที่ขอเงินไม่ได้ก็จะด่าและทำร้ายพ่อ

รอให้ลูกสั่งเมาจึงจะกลับเข้ามาบ้านได้
ป่อตีแม่เนี่ยมันหลายครั้งหลายหน อืม งั้นแสดงว่าเขาเขาเคยทำร้ายร่างกายเราด้วย ทำทำทำบ่อยไหมครับ ครับ ประมาณสองสามครั้งเนี่ย อืม แล้วเมื่อวานนี้คือมีเหตุทะเลาะกันก่อนหรือว่ายังไงครับ อ๋อแล้วทำไมเราถึงไปแบบใช้ไม้ฟาดหัวอะไรนะครับ บ่มีครับ อ่ามัน มันโดดมาครับมันกำมีดโดดมาผมก็ พลาดเลยกะ

ทีครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนพ่อแม่ลูก
แต่เมื่อสองเดือนก่อนภรรยาของนายผลผู้ก่อเหตุเสียชีวิต

ที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตไม่เคยทำงานเอาแต่เที่ยวเตร
และก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตก็เคยเตะแม่บังเกิดกล้าวมาแล้ว

หลังเกิดเหตุรู้สึกเห็นใจผู้ก่อเหตุเป็นอย่างมาก
และเข้าใจว่าที่ทำลงไปเพราะทนไม่ไหวกับนิสัยของลูกชาย
เป็นตอนแม่เขามีชีวิตอยู่นั้นน่ะ ก็คือ

เคยแบบไปละลานชาวบ้านคนอื่นไหมครับ?

ข้างนอกเขาเป็นบางครั้งเขาก็กลัวบ้าง
ทะเลาะข้างอื่นเขาก็กลัวเขาลุม
เจ้าหน้าที่คุมตัวในผลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก่อนจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้ส่งชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อย่างละเอียด
ก่อนจะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีกรรมศาสนาในวันพรุ่งนี้
ณัฐชัยเหลาหบุตรถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน